คือถึงแม้เป็นเพื่อนรักกันเพื่อนซีกัน

ถูกต้องถูกต้องคืออีกฝ่ายหนึ่งถึงแม้เป็นเพื่อนนะ

อันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดนะเข้าใจผิด

พาเมียเขาหนีไปก็เลยลวงไป

แล้วเขาก็ทำเอามีดกระหน่ำจ้วงแทง

วิ่งไปหาเพื่อนบ้านให้ช่วย

มันแบบน่ากลัวมากน่ากลัวมาก

คือมันมันเหมือนที่เราเห็นในหนังแบบ
ฆาตกรรมโหดแต่เพียงแต่ว่านี่มันไม่ใช่หนัง

เป็นคลิปเหตุการณ์นาทีในบ้าน
สามแยกหมู่สามตะบนสุโสนะฮะ
อยู่ที่อำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง

ก็จะมีตัวเขาเองมียายมีลูกสะพ้าย

กระหน่ำแทงไม่ยั้ง
ไปอืมจนคนโดนแทงกับเขาตายคุณผู้ชมนะฮะตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ย
ทราบชื่อตอนแรกก็บาดเจ็บนะฮะก็คือทางด้านของนายวินยูวันขาว
หรือว่าโจคนนี้อายุสิบเก้าปีบาดเจ็บสาหัสถูกแทงเข้าที่บริเวณคอ
เส้นเลือดใหญ่ขาดครับที่หน้าอกหายปลาร้าสี่ข้างด้านขวาทะลุปอด
รวมเจ็ดแผลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนั้นเนี่ยอาการโคม่า
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครเป็นเพื่อนซีของเขาคือนายอนิมรุษสิงอิน
อายุ ยี่สิบสอง ปีหรือว่าในเอ็กซ์ สุดท้ายถูกรวบตัวรวบตัวได้
นะฮะคาบ้านเลยครับในบ้านพักหมู่สี่ตำบลลิพังอำเภอปะเหลียน
จังหวัดตรัง ตอนที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บไปนั่งดื่มน้ำกระท่อมอยู่ในบ้าน
ย้อมใจ แล้วก็พบมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุรวมทั้งเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด
แล้วก็นำตัวไปเค้นสอบที่โรงพักสุดท้ายสารภาพตลอดข้อกล่าวหาว่าเขาเนี่ย
เป็นลงมือฆ่าเพื่อนเขาจริง ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักสนิทกันมาก
สาเหตุเพราะอะไร เขาบอกว่าเมียเขาเนี่ย เมียของเขาเนี่ยหนีออกจากบ้านไป
นะไปที่กระบี่แล้วเพื่อนเขาเนี่ยนายอนิรุธเนี่ยอ่าตัวเขาเองนะ
ตัวสามีเนี่ยเกิดความเครียดมากแล้วคิดว่าเพื่อนเขาคือนายวินยูเนี่ย
เป็นคนพาเมียเขาหนีไปหรือมีส่วนรู้เห็นทำให้เมียเขาหนีไป
ก็เลยวางแผนโทรหาเพื่อนโทรหานายวินยูขี่รถพาไปธุระหน่อย
กระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุบนถนนหลังโรงพยาบาลประเหลียนซึ่งเป็นที่เปลี่ยว
สบโอกาสใช่ไหมฮะก็เลยใช้มีดที่เตรียมไว้เนี่ยกระแหน่งอ่า
หน่ำแทงสี่ข้างของเพื่อนก่อนด้านขวาทะลุปอดจนนายวินยูต้องจอดรถ
แล้วก็วิ่งเข้าไปในสวนยางแล้วเขาก็ตามเข้าไปที่บ้านเกิดเหตุ
ก่อนที่นายอานิรุธนั้นจะวิ่งตามไปแทงซ้ำจนเพื่อนนอนแน่นิ่ง
แล้วก็ตอนแรกคิดว่าเสียชีวิตแล้วก็เลยขี่รถหลบหนีไป
ก่อนที่จับกลุ่มได้ที่บ้านพักหลังจากที่หนีไปดื่มไปกระท่อมนะครับ
ตำรวจก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตราย
แก่กายหรือจิตใจก่อนนำตัวไปฝากขังนะครับทีนี้จากการไปตรวจสอบ
แฟ้มประวัติของผู้ก่อเหตุทางคดีพบว่าผู้ก่อเหตุเคยมีคดีมาก่อน
ในคดีมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและคดีลักทรัพย์เมื่อปีก่อน
แล้วก็มาก่อเหตุอุกชะกันวางแผนฆ่าเพื่อนรักในครั้งนี้ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนเนี่ย
พาเมียหนีแต่สุดท้ายก็ยังไม่ทราบว่าเมียเขาเนี่ยหนีไปกับใครแล้วใครพาหนีนะครับ
นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ก็ทำให้คนโดนแทงเนี่ยอาการสาหัสนะฮะ
ตอนนี้เป็นตายก็เท่ากันก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้อาการล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
คือสิ่งสำคัญนะถ้าเป็นเพื่อนรักกันอยากให้คุยกันก่อน อืม
ยังไงคือ ด้วยความเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนกันต้องคุยกันนะเออ นะครับ